ส่วนช่วงเที่ยงนี้ลุ้นกันนะคะว่าครูจอมทรัพย์จะได้ประกันตัวหรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากที่เขาควบคุมตัวมาครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง
ก็จะต้องนำไปฝากขังใช่ไหมคะเที่ยงวันนี้แหละจะนำตัวไปฝากขัง
ส่วนกรณีครูอ๋องตอนนี้ยังถูกเจ้าหน้าที่สอบเค้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังคงประชุมร่วมกับพลตำรวจตรีธนาศักดิ์ฤทธิเดชภัยบูล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่พลตำรวจตรีสุวิชาญยานกิติกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
และคณะทำงานที่ดำเนินคดีกับขบวนการรับจ้างทำผิดแทนนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรหรือว่าครูจอมทรัพย์ค่ะ
โดยเช้านี้ก็เน้นไปที่เรื่องการพิจารณาหารือรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วน
รวมถึงพิจารณาฐานความผิดต่างๆ ก่อนเตรียมเสนออัยการฟ้องต่อศาลตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนครูจอมทรัพย์ผู้ต้องหาในคดีตอนนี้ยังถูกควบคุมตัวชั่วคราวเพื่อสอบสวนอยู่นะคะ
และถ้าครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว ก็จะมีกำหนดตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมประมาณช่วงเที่ยงค่ะ
แล้วก็รอลุ้นกันว่าสารจะยอมให้ประกันตัวหรือเปล่า
ส่วนทางด้านของนายสุริยานวลเจริญหรือว่าครูอ๋องผู้ต้องหาคนสำคัญเลยล่ะ
ที่บงการจัดตั้งขบวนการรับจ้างทำผิดแทนครูจอมทรัพย์ทั้งหมด
ตอนนี้ตำรวจยังสอบเพิ่มเติมอยู่นะคะ
นอกจากนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีอีกสองคนจากทั้งหมดแปดคนด้วย
คือนายนิรันดิ์แสนเมืองโคตรสามีครูจอมทรัพย์
โดยวันนี้ตำรวจก็จะพิจารณาเกี่ยวกับความผิด
ถ้าหากเชื่อมโยงเข้าข่ายร่วมเบิกความเท็จก็จะต้องออกหมายจับเพิ่มเช่นเดียวกัน
อีกหนึ่งคนคือนางทัศนีหานพยักษ์ค่ะ
คนนี้เป็นพยานปากสำคัญอีกคนที่เคยให้การกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็เบิกความต่อสารในการรื้อฟื้นคดีขับรถชนคนตาย
โดยยืนยันว่าเห็นคนขับเป็นผู้ชาย
โดยทั้งสามีครูจอมทรัพย์แล้วก็นางทัศนีเนี่ย
ถ้าไม่ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกครั้งแรก
เขาก็จะมีการออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง
และถ้าคราวนี้ยังไม่มาอีกหมายจับมาทันทีนะคะ